เข้าไปเอาแย่เข้าไปเอาแย่เข้าไป จะได้ไหมฮะ
มีพายุเข้า ใหญ่มาก นี่รังใหญ่เลยเนี่ย นี่มดอะไรคะรังใหญ่ขนาดนี้ มดทีนี้สีแดงน่าจะเป็นมดแดง มดแดงนี่คือปกติก็ทำทำรังอยู่บนต้นไม้แต่มดดำไม่อยู่ตรงดินตรงพื้นดินนะครับซึ่ง
วันนี้เนี่ยเราพูดถึงมดแดงกันเพราะว่ามดแดงเนี่ยนะครับถือว่าตอนนี้อย่างที่คุณสุดสกุลบอก ครับ
หลายคนออกไปตามท้องไล่ท้องนาไปสอยมากินกัน
แต่ทีนี้คุณผู้ชมรู้หน่อยไหมว่ามดแดงกว่าเขาจะมาเจริญเติบโต
เป็นมดแดงเป็นไข่ให้เราได้สอยกินแบบนี้เนี่ย
มีวิธีการอย่างไรเขามีกระบวนการอย่างไร
แล้วก็หนึ่งรังไข่มดแดงเนี่ยเขามีการแบ่งชนชั้นวรรณะ

เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันหน่อยแล้วก็มาดูสภาพอากาศมดเหล่านี้

คุณผู้ชมครับปกติในรังมดแดงหนึ่งรัง
จะมีมดทั้งหมดห้าชนิดด้วยกันนะครับ
ชนิดนี้เนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยแบบนี้นะครับ
อย่างแรกก็คือมดนางพญา
นางพญาเนี่ยนะครับก็คือทำหน้าที่ในการออกไข่วางไข่
ควบคุมประชากรมดทั้งหมด
อย่างที่สองเนี่ยนะครับเป็นมดที่มีชื่อว่ามดนางนะครับ
มดนางเป็นมดที่ทำหน้าที่ในการจะผสมพันธุ์กับมดตัวผู้
เพื่อที่จะออกไข่ออกมา
อย่างที่สามเนี่ยนะครับก็คือเป็นมดที่มีลักษณะเป็นมดตัวผู้นะครับ
ตัวผู้อย่างที่บอกไปแล้วครับมีเอาใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อให้เกิดความเข้าใจ
อันแรกมดนางพญามดนางมดตัวผู้
มดตัวผู้ทำให้ในการผสมพันธุ์กับมดนางพญาเพื่อที่จะออกไข่ออกมา
ส่วนมดงานทำหน้าที่เกี่ยวกับบริหารจัดการหาอาหารต่างเข้ามาในรัง
เพื่อที่จะทำให้มีอาหารคอยเลี้ยงดูประชากรมดที่อยู่ในรังตลอดฤดูกาลต่างที่เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนมดสุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นมดธาตุมดธาตุเนี่ยนะครับเป็นมดที่มีการขโมยมดชนิดอื่น
มาเลี้ยงในรังตนเองนะครับเพื่อที่จะทำให้มีการให้มดชนิดนี้ไปเอา อาหาร
หรือว่าเอา สิ่งต่างที่สะสมอยู่ในมดชนิดอื่นเข้ามาเลี้ยงดูภายในรังของตนเอง
ให้มีอาหารเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งระยะเวลาการเจริญเติบโตของมดเนี่ย
มีการแบ่งออกเป็นสี่ระยะเวลาด้วยกันนะครับเป็นไข่เป็นนอนเป็นดักแด้แล้วก็เป็นมดตัวเต็มวัย
นี่คือวงจรทั้งหมดของมด ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยนะครับอยากที่จะมีไข่มดได้กินกันเนี่ย
ปกติแล้วเขาจะมีการทำรังมีการวางไข่เยอะในช่วงของฤดูฝน
แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราจะมีการปรับเปลี่ยนสภาพอากาศเพื่อที่จะทำให้มดมีการออกมาวางไข่
เขาก็มีวิธีต่างแบบนี้นะครับก็คือสร้างลักษณะอากาศให้มีลักษณะคล้ายกับหน้าฝน
ปกติเนี่ยนะครับถ้าเกิดจะทำให้มดเนี่ยนะครับมีการวางไข่ออกมา มีการสร้างรังออกมาเนี่ยนะครับ
เราต้องเอาน้ำไปฉีดบริเวณใต้ต้นไม้นะครับเพื่อที่จะทำให้ลักษณะเหมือนในช่วงฤดูฝน
โดยจะฉีดช่วงเย็นหลังจากนั้นก็จะมีการนำเอาอาหารต่าง
ไม่ว่าจะเป็นข้าวสุกมาอยู่บริเวณโคนต้นเพื่อที่จะล่อมดให้ขึ้นมา
แล้วก็มีการสร้างรังเกิดขึ้น ซึ่งปกติรังมดเนี่ยนะครับที่จะสามารถเก็บเกี่ยวรู้ได้
ว่ามีไข่อยู่ข้างในเขาจะดูจากรังมดที่มีลักษณะเป็นใบไม้ใบไม้
แล้วก็มีขอบขาวอยู่ด้านนอกของรังของเขา
ก็จะเป็นรังที่แสดงให้เห็นว่าภายในรังมีมดแล้วก็มีไข่อยู่แน่นอน
แบบนี้สามารถที่จะเก็บเกี่ยวแล้วก็เอามาทำอาหารได้
ที่เป็นอันตรายถ้าหากเข้าตาแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อดวงตาของเราได้
นี่คือเรื่องราวต่างนะครับที่ใครอยากที่จะสอยมดในสวนของตัวเอง
หรือว่าเกษตรกรอยากที่จะมีการสร้างอาชีพใหม่ด้วยการทำรังมดแบบนี้
ก็สามารถที่จะเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ได้
แต่อย่างที่บอกนะครับว่าในระยะนี้ในระยะที่มีการแปรปรวนของสภาพอากาศ
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่ามีการประกาศออกมาจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ว่าใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ไปสอยมดแบบนี้
ต้องระวังกันหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้เอง
คาดการณ์ว่าจะมีบริเวณความกดอากาศสูง

จะมีการแผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ไปเจอกับอากาศร้อนอบอ้าวที่ก่อตัวมาก่อนหน้านี้
กันแบบนี้อากาศเย็นกับร้อนครับกลายเป็นฝนฟ้ากันนองบางจุดบางพื้นที่นะครับอาจจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชกแรงทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ และหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะทำให้มีลักษณะของอากาศที่เย็นลง
หลังจากที่เราเจออากาศที่ร้อนอบอ้าวกันมา
ดังนั้นในระยะนี้นอกจากอากาศจะแปรปวนแล้ว
สุขภาพร่างกายต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษ
ก็จะเริ่มตั้งแต่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน

หลังจากนั้นก็จะไปภาคเหนือต่อ
ต่อด้วยในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกในช่วงสุดสัปดาห์
นี่คือภาพรวมวันนี้ที่มีโอกาสนะครับที่จะเจอเรื่องของ
พายุฝนฟ้ากันนองเป็นพื้นที่สีเหลือง
มีตั้งแต่บริเวณพื้นที่ตอนบนภาคเหนือภาคอีสาน

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้วย
นี่คือพื้นที่ที่ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในระยะนี้
ก็คงต้องเฝ้าติดตามการพยากรณากาศ

เพราะว่าแน่นอนว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อน

แล้วก็ในระยะนี้อากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้นแล้ว
เพราะว่าเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่เข้ามาตั้งฉากกับ เส้นศูนย์สูตรโลก
ในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี่แหละนะครับ
ก็จะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนฤดูโลก
เหนือก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ ซีกโลกใต้ก็จะคือเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะครับอากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นจนดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับมาตั้ง อยู่เหนือเมืองไทยของเราพอ ดีเลยเนี่ย อา ครับ ค่ะอะฮะ
ช่วงเดือนเมษายนก็จะเป็นช่วงที่ร้อนที่สุด
ดังนั้นในระยะนี้ความแปรปวนสภาพอากาศก็จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น

ก็ต้องติดตามการพยากรณากาศแล้วก็มาติดตามวิถีชีวิต
จะทำยังไงดีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้
ปลูกพืชปลูกผักเลี้ยงสัตว์อะไรดีให้ประสบความสำเร็จ
วันนี้มานำเสนอเรื่องไข่มดแดง
แต่ว่าวันพรุ่งนี้มีอะไรต้องติดตาม
งั้นเชิญคุณแย่ไข่มดแดงต่อได้เลยนะ
ไม่รู้ว่าจะแห่ได้หรือเปล่านะเนี่ย
โอ้โหมดเอกมดแดง เดี๋ยวต้องไปค้นหาวิดีโอแถวบ้านกันนะ ขอบคุณคุณคุปตนันนะครับขอบคุณครับ